ไปไป
บอกแล้วพี่บอกแล้วพี่ขอแล้ว ค่ะเมื่อคืนเราอยู่ตรงไหนคะ เมื่อคืนผมผัดข้าวอยู่ ก็คือ
ยืนผัดข้าวอยู่ในห้องครัว เขาก็เข้ามาที่นี่เลย ใช่ ใช่ค่ะ เขามาถึง
เข้ามา เข้า ชิดตัวผมเลย เสร็จแล้วปุ๊บผมก็กระทะมาวางเพื่อเอาเอาข้าวให้ลูกค้า ลูกค้าทานข้าวแล้วเขามา อ่า อ่า ข้าวให้
แล้วนี่ผมก็มายืนตรงนี้ปุ๊บเขาก็ลากคอผมมาตรงนี้ เออ อ่า
มาตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาก็หยิบมีด หยิบมีดเล่มนี้ขึ้นมา เล่มนี้ ใช่เล่มนี้เล่มนี้ เนี่ยสอง
เล่มเนี่ยผมไม่รู้เล่มไหนเพราะมันวางคู่กันอยู่ อ๋อ
อืม เขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
พอตำรวจมาปุ๊บก็เรียกผมออกมาเคลียร์
ผมเดินออกมาปุ๊บมันมีผู้ชายยืนอยู่คนซึ่งเป็นพวกเดียวกัน
ผมไม่รู้ผมยืนตรงนี้ผมไม่ไม่ทันระวังตัวไง

พอฝั่งนู้นก็เห็นทำผมปุ๊บเด็กมันก็ตะโกน

กระทืบไอ้คนนั้น คือวัยรุ่นเนี่ยในตามภาพเนี่ยคือเขาเข้ามาช่วยเรา ใช่ครับ
ก็คือ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของวัยรุ่นที่มีเรื่องกัน

จริงที่เขาทำคือคือต้องการช่วยผมเขาเห็นผมโดนลุม
แล้วผู้หญิงอะก็ไปท้าเขาอีกไปท้าเขา ฝั่งนู้น อืม
เขาก็เลยเขาก็เลยจับผู้หญิงผู้หญิงกับผู้หญิงอะ เขาเลยจับผู้หญิงไปตี อ่า
เขาไปด่าเขาไปด่าเขาไปท้าเขาแล้วก็เบ่งอวดใหญ่อวดโตเขาก็เลยทนไม่ได้เขาก็เลยลากไป
นอกจากมือแล้วเราได้รับบาดเจ็บตรงไหนอีกไหมคะ น้ำร้อนลวกหลังแต่มันนิดหน่อย น้ำร้อนมันไม่ร้อนเท่าไหร่ ฮะ โดนน้ำร้อนลวก
ตำรวจมาปุ๊บวัยรุ่นเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นคือเขาดูเหตุการณ์อะ เขายืนเห็น อ่า
แฟนก็เดินมาไม่ทันตั้งตัวหรอก เข้ามาต่อยที่ในบ้าน

เส้นใหญ่ เราว่าซื้อของแล้วไม่จ่าย

แจ้งความว่าแฟนต่อยเจ็บ

ทนกันไม่ได้คือทำร้ายแฟนเพราะแฟนสามผู้หญิงสามคนเขาไม่อะไรเลยเขาแค่ แบบอย่างเงี้ยถ้าเขา ทำจริงๆอะพี่ สู้แรงผู้ชายไม่ไหวหรอกตัวเล็กนิดเดียว อืม อืม อืม
เขาทนไม่ได้ที่เห็นมาไอ้นี่แหละ ก็เลยมาช่วยแล้วเขาทำต่อ หน้าวัยรุ่นพวกนั้นก็เลยมาช่วยอืม
ตำรวจพี่ต่อหน้า ตำรวจเลย เขาไม่ได้ว่าทำลับหลัง ทำต่อหน้าตำรวจอย่างที่มันทำกับแฟนหนูต่อหน้าตำรวจนั่นแหละ อืม อืมอืม ค่ะ อืม

ไม่ได้ว่าเด็กวัยรุ่นตีกัน
กินแล้วไม่จ่ายเงินร้านค้าทะเลาะกับร้านค้า
ไม่ใช่เรื่องจริง เขาช่วยค่ะ อืม
แต่ถามว่าเขาผิดไหมเขาผิด
แต่ด้วยความที่เขาเห็นคนแก่โดนกระทำอะ
แล้วซึ่งเราเราซึ่งเราอะ เราไม่อยากจะมีปัญหาเยอะ
เพราะเราเราเหนื่อยกับการที่เราไม่ได้ขายของมา

จะทำอะไรกัน
เราจับชุดเยอะ
เหมือนกับเพราะเรา
คุณเป็นบ้าจริง

ขอบคุณที่มาที่รัก
มีคำถามแปลง

สวัสดีครับ